เนื่องกันเลยนะครับกับอีกหนึ่งทีมฟุตซอลลีกที่ปีนี้ใช้นักเตะท้องถิ่นดันขึ้นมาแล้วก็มีดาวรุ่งหลายคนน่าจับตามองนะครับ
เนื่องจากเป้าหมายของทีมที่วางไว้ไกลกว่านั้น
ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ซุปเปอร์แคทไปไม่ถึงฝัน
แต่ปีนี้นโยบายของทีมชัดเจน คือการเลือกใช้แข้งเยาวชนภายในจังหวัดนครราชสีมาเป็นกำลังสำคัญ
นำโดยศูนย์หน้าดาวซันโวอย่างอนุพงศ์ฤทธาพรมและเกียรติศักดิ์กันทศร
เป้าหมายเราก็อาจจะเป็นการสร้างทีมขึ้นมาใหม่มากกว่านะครับ
ก็คือเน้นเยาวชนเน้นคนโคราช

เพื่อที่จะเสริมสร้างขึ้นมาเรื่อยครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้ก็อาจจะไม่มีตัวดังมากนักนะครับ
แต่ก็เป้าหมายแล้วก็คือหนึ่งในห้าครับ
ที่ใช้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งปีที่ผ่านมาเขาก็คือผู้เล่นดาวเด่น
ที่ช่วยยิงไปถึง สิบสาม ประตู
และนับเป็นความท้าทายอีกหนึ่งขั้นของแข้งรายนี้
และครั้งนี้ก็ตั้งแต่๑๕ปีบาทราย
เราคิดว่าเราจะเล่นดีเราจะเล่นดี
เราก้อหัวหนักมีทีมก่วง
ขุมกำลังในปีนี้ต้องยอมรับว่าประสบการณ์น้อยกว่าปีที่ผ่านมา
แต่เป้าหมายของทีมยังไม่เปลี่ยนแปลง
คือการติดอันดับหนึ่งในห้าของตารางให้ได้
ซึ่งประธานสโมสรอย่างชัชวาลวงศ์วรเชื่อว่าทีมจะก้าวสู่เป้าหมายสำเร็จ
กว่าปีแล้วเพราะเนื่องจากว่าเป็นเด็กโคราชเยอะนะครับก็เป็นลูกหลานของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะเข้ามาชมการแข่งขันมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือนักกีฬามีความตั้งใจมากกว่าปีที่แล้วนะครับมีความท้าทายมากขึ้นครับ พลังของแข้งท้องถิ่นในปีนี้จะส่งซุปเปอร์แคท
ก้าวเดินสู่เป้าหมายที่วางไว้เป็นของขวัญให้ชาวนครราชสีมาได้สำเร็จ
ด้วยพลังความเชื่อมั่นและศรัทธาจากทุกชีวิต
ที่สร้างให้เจ้าแมวตัวนี้ก้าวเดินไปสู่จุดหมาย
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน